อยากจะเตือนกันด้วยนะคะเพราะว่าช่วงเทศกาลช่วงหยุดยาวแบบนี้
การเดินทางเนี่ยสำคัญขับรถขับราใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาเตือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูที่กาลสินก่อนเลยค่ะมีชายหนุ่มคนนึงขับรถเก๋งแหกโค้งพุ่งตกคลอง เคราะห์ดีนะคะเขารอดตาย ปาฏิหาริย์ค่ะ อืม ครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณคลองส่งน้ำชลประทานนะคะถนนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์หกสาม กิโลเมตรที่ แปด
เส้นบ้านโพนทองบ้านห้วยศรีทนตำบลโพนทองค่ะ
คนขับซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยต้องปีนออกมาจากรถได้ทันนะคะก่อนที่รถจะจม
รถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะจมมิดเสียหายทั้งคัน
สาเหตุเขาบอกว่าตรงนั้นมันเป็นทางโค้งแล้วมันก็มืดมาก
รถเขาเนี่ยพุ่งชนราวกั้นทางแล้วก็เลยพุ่งตกคลองส่งน้ำ
โชคดีที่คนขับมีสตินะคะก็เลยออกมาจากรถได้ทันแล้วก็ไม่เสียชีวิตนะคะ
ส่วนที่สุรินทร์ค่ะ นายสุกิจสมทวินขับรถกระบะพาพระลูกชาย
ซึ่งไปบวชแก้บนที่วัดไพรพัฒนาหรือว่าวัดหลวงปู่สวง
ในอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดไปจำพรรษาที่วัดในอำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีทีนี้ถึงสี่แยกบ้านจานในตะบนอาโพนนะคะ
ที่จังหวัดสุรินทร์ถูกรถเก๋งของนายธรรมรงศรีสวัสดิ์
คนดูแลวัดเขาสาลา อตุลละฐานจาโรพุ่งชนค่ะทำให้นายธำรง
บาดเจ็บสาหัสเลยเจ้าหน้าที่ต้องงัดร่างออกมา
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะ
ส่วนค่าเสียหายรอผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้น
แล้วค่อยให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาต่อไปก่อน
และที่ลำปางค่ะถนนพหลโยธินสายลำปางตากขาเข้า
ในอำเภอเถินเกิดอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มถลายกับพื้นถนน
มีเด็กชายอายุสิบสี่ปีหัวฟาดพื้นตายคาที่เลยนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบป้ายสะท้อนแสงมีข้อความว่า
เว้นระยะห่างตกอยู่ด้วย
ว่าป้ายนี้น่าจะเป็นของรถบรรทุกเคลื่อนย้ายรถ
ที่จะชอบมีป้ายแบบนี้แปะเอาไว้ค่ะ
สอบสวนทราบว่าผู้ตายขี่รถมาพร้อมเพื่อนกว่ายี่สิบคัน

คิดว่าคงเฉียวชนกับรถคู่กรณีค่ะ

หัวกระแทกพื้นจนเสียชีวิตทันทีนะคะ